ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักเพศตรงข้ามจะทำให้เดือดร้อนเป็นกังวลใจ
ประสบกับปัญหายุ่งยากจิตตกกังวล
คนถูกใจที่พบในระยะนี้หากเข้าใกล้มีความสัมพันธ์ด้วย
จะมีปัญหาเพราะจะพบคนที่มีเจ้าของแล้ว
สุขภาพเพื่อนร่วมงานลูกน้องบางคนจะเจ็บไข้
หรือมีเหตุทำให้ร้อนใจแต่ไม่มีอุบัติเหตุรุนแรง
ป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องโรคหัวใจ
เจ็บป่วยที่เกิดจากการเครียดการกังวลใจ
การเงินช่วงนี้รายได้ประจำจะลดน้อยลงไปบ้าง
หรือได้มาก็จ่ายไปหมดไม่มีเหลือเก็บออมไว้ได้เลย
โดยเฉพาะจ่ายเพื่อการเดินทางค่าติดต่อธุรกิจนอกสถานที่
ค่าใช้จ่ายทางสังคมและการกุศล
การงานจะพบกับความเปลี่ยนแปลง
ซึ่งอาจจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่
จึงยึดแนวคิดหรือถือคติที่ว่าทำดีกว่าพูด
มีความขยันขันแข็งระยะนี้อาจยังไม่เห็นผลเท่าใดนัก
แต่จะเป็นผลดีในระยะยาว ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับ